จริงข่าวนี้มันเป็นข่าวที่คุณมดดำควรจะต้องอ่านแต่แกไม่มา

ออกตัว แม่ พูดถึงใครเหรอ
คือเขาบอกอย่างนี้
ใครเอ่ยน้องผิวสีน้ำผึ้งโป๊ะแตกสร้างสตอรี่ซื้อของให้ตัวเอง

ซึ่งเป็นเรื่องของน้องผิวสีน้ำผึ้งคนหนึ่ง
น้องคนนี้จัดว่าสวยเป๊ะหน้าชัดเพราะศัลยกรรมมาเยอะ
เรื่องมีอยู่ว่าน้องคนนี้เป็นคนทำงานดีทำงานเก่งเล่นละครดี

แต่ประเด็นมันอยู่ที่เรื่องของความรัก

แต่พฤติกรรมของชีนั้นถูกเล่าต่อกันมาหลายรอบ

ซึ่งถูกเมาส์ว่าเข้าข้างตัวเอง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
เขินอย่างแรงต่อหน้าวงสัมภาษณ์จนในที่สุดมีคนรู้และแคะระคายเรื่องนี้

ไม่คุยกันแล้วไปเลยดื้ออย่างนั้น

ซึ่งในงานอีเวนต์ที่น้องเข้ามาเดินแบบชุดสุดท้าย
ก็ให้คนส่งช่อดอกไม้ช่อใหญ่มาแสดงความยินดี
น้องเขาก็รับไปยิ้มหวานกับช่อดอกไม้

ก่อนเดินเข้าวงสัมภาษณ์ของนักข่าวไป
จากนั้นก็ให้ พี อาร์ ของงานนั้นมาขยี้
ว่ามีคนส่งการ์ดแล้วก็ดอกไม้ให้น้องเขา
แต่ให้ไปถามน้องผิวน้ำผึ้งเอาเอง
ก็คือหมายความว่านางซื้อดอกไม้ให้ตัวเองตัวเอง
ส่งให้ตัวเองเพื่อจะให้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์นาง

พอนักข่าวได้ยินแบบนี้ก็พยายามไล่เรียงถามไปมา

บอกว่าย้ำหนูยังโสดนะหนูยังโสด
จนในที่สุดตัวอาร์ตของวงการสื่อก็ดันไปแฉน้องเขาว่า
สร้างสตอรี่สุดฤทธิ์ ทุกอย่างนะฮะ
คือเรียกว่าเหมือนกับไปสร้างเอง
คือพูดผ่านรายการซุบซิบรายการหนึ่ง
ทำให้น้องเขาในโป๊ะแตกไปไม่เป็น

ในที่สุดก็มามีกระแสจิ้นกับคนปัจจุบัน
ซึ่งสามารถเออโทษนะฮะซึ่งพยายามสารต่อ

มันคืออะไรแองจี้ ไม่ดูสับสนไปหมด
ก็คือนางปลอมไงคะ
คนนี้มาชอบเพื่อให้ดึงตัวเองออกไปงานอีเวนต์

เพราะอย่างตอนนี้อีเวนต์เขาเห็นเขาจะโทรมาถาม
คนนี้ได้ไหมลูกประเด็นคนนี้ไหม

จากหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งค่ะ
อ๋อหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งเขาเขียนมาอย่างนี้ใช่ไหม จากค่ายเล่ม

ปรากฏว่าน้องคนนี้ก็จะพยายามบอกคนนั้นคนนี้ว่าคนนี้มาจีบนะพี่คนนี้มาจีบนะพี่
แต่เวลาไปสัมภาษณ์ก็บอกว่าให้ถามแบบมาประเด็นปลายเปิดนะ

แต่ให้หนูให้ถามหนูอย่างนี้ปรากฏก็ไม่มีจริง
เพราะว่าผู้ชายเขาไม่ได้มาจีบนางแต่นางแบบเมคสตอรี่ขึ้นมา

ให้คนเข้ามาถามอะไรอย่างนี้สั่งเองสั่งเองจองเองไงคะ

แต่ตอนนี้ไม่ต้องทำแล้วนะเพราะอีเวนต์ไม่มีแล้ว

ไม่ต้องทำแล้ว อีเวนต์ไม่มี ทำ TikTok ดีกว่า

ต่อให้มีเรื่องจริงก็ไม่มีอีเวนต์ให้ออก
โควิดไงหายใจไม่ออกนะ
ส่งดอกไม้มาส่งดอกไม้มาแล้วก็ลงไอจีใช่ไหม
มีคนส่งดอกไม้ให้ค่ะ

คือเขาแค่ต้องการจะให้มันเป็นข่าว

ไม่มีอีเวนต์แล้วมีแต่อีเวนต์ตอนนี้

โอ้ยเมื่อก่อนอีไม่เว้นเลยเดี๋ยวนี้อีเวน
มาดูณเดชน์ดีกว่าสบายใจ

นี่ก็เป็นโคศกประจำณเดชน์ยายา
ยังแบบดูดีขนาดนี้เลยดูน่ารักดูไปดูไหม นี่ ก็ต่อกันเลยเนี่ยก็ ใช่แน่

คนด่า

ทำไมล่ะเขามีคนเป็นคนมีขนเยอะ

ผัวฝรั่งหนูไม่มีขนหน้าอก

หนูยังสงสัยนี่มันเยอรมันเหมือนกันนะไอ้นี่ที่ออสเตรเลียนะ
ไม่รู้ ออสเตรเลียใช่ไหม ออสเตรเลียใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่แต่หน้าเขาก็เหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
ทีแรกเราคิดว่าเขาลูกครึ่งญี่ปุ่นอ๋อ ดูดี แต่เขาหล่อมากนะ
เข้าไปดูเลยนะคะเนี่ยเพลินเลยล่ะคุณค่ะเดี๋ยวนี้
เริ่มเล่นนี่เล่นใหญ่ พอเริ่มเล่นก็เล่นกันสุดฤทธิ์ คุณแต้วสิ
ที่เราบอกว่าเลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิก
พี่หมดยัง เลิกไม่เลิกใช่ไหมฮะมีข่าวมาตลอดเลยว่า
ยังไงกันเดี๋ยวแต้วก็ปฏิเสธตลอดแต่เรายังไม่ได้ข่าวจาก
ฝั่งคุณต้นเลยนะตอนนี้คุณแต้วพูดชัดเจนแล้วนะคะ
เขาคบกันมาสิบสี่ปี เขาก็ยอมรับว่าห่างกัน
ที่เราตามข่าวตลอด ล่าสุดแต้วให้สัมภาษณ์ว่าเลิกแล้ว
ปรับลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนได้กว่าหนึ่งเดือน

ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้
เพราะได้ใช้เวลาการกระทำและความคิดมานานแล้ว

แม้จะเสียใจและเสียดาย

และไม่ปิดกั้นหรือพักเรื่องความรักด้วย

ที่ซิงค์เสียงคนต่างแล้วแต่งตัว

ไม่เหมือน แต้วได้ไง เหมือนตรงที่ว่า

นางไหม โอ้ยไม่เกี่ยวกัน เขาก็ลดสถานะเหมือนกันเหมือนน้องแต้วไงแยกกันละ

นี่พวกมันเป็นโรคจิตเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเนาะเออ
คุณมีคลิปของเขามาชื่ออะไรคลิปอะไรพี่ทำอะไรนะล่าสุดเนี่ย

พี่นะเลยว่าหนุ่มตามอยู่แล้ว
นี่นี่คือเดี๋ยวขอเปิดให้ดูนิดนึง

แกบอกว่ากำลังทานข้าวพอดี

เหมือนอะไรนะนกเอี่ยงเกาะหลังมึงเลยนะ